พาไปเที่ยวกันนะฮะ ใช่ค่ะ หยุดยาวแบบนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
ไปเที่ยวที่ไหนกันคะ จะพาตีตั๋วขึ้นไปที่น่านค่ะ ครับ
ไปขึ้นดอยตามรอยกาแฟนั่นเองค่ะเขารู้จักการเอาเรื่องราวของกาแฟเนี่ย
มาผูกกับเส้นทางท่องเที่ยวนะ ใช่น่าสนใจมากเลยนะคะ มาเป็น story
คุณผู้ชมไปพร้อมกันกับผู้สื่อข่าวคนสวยของเราน้องเหมียวนะคะ
ชดารัตน์โภคธนวัฒน์ค่ะ ครับ กาแฟอาราบิก้าจากต้นกาแฟบนดอยสะกาดจังหวัดน่านนำไปผ่านกรรมวิธีจนกลายมาเป็นกาแฟดริปให้เราได้นั่งจิบในบรรยากาศ
ลมพัดเย็นสบาย ชมสายหมอกจางๆในหน้าฝนที่สกาดดีโฮมสเตย์หนึ่งเดียวบนดอยสกาดนับเป็นอีกหนึ่งเส้นทางท่องเที่ยวที่นักผจญดอยและคนรักกาแฟต้องไม่พลาดค่ะ เรื่องราวของกาแฟน่านนะคะ ก็ได้กลายมาเป็นอีกหนึ่งจุดขายสำคัญค่ะ
ในการสร้างแลนด์มาร์คใหม่เส้นทางท่องเที่ยวบนดอยกาแฟค่ะ
บรรดาคอกาแฟแล้วก็นักเดินทางที่รักธรรมชาตินะคะ
ได้มาจิบกาแฟในบรรยากาศสบายบนดอยแบบนี้
ซึ่งก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยค่ะ
นอกจากดอยสกาดแล้ว จังหวัดน่านยังมีอีกเจ็ดดอยค่ะ
เช่นดอยมณีพฤกษ์ดอยห้วยขวากดอยภูพยักษ์
ที่นอกจากจะเป็นแหล่งปลูกกาแฟแล้ว
ให้ได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ในการเดินทางท่องเที่ยวจังหวัดน่านค่ะ
คือบางดอยเนี่ยอาจจะอย่างสมมุติดอยภูพยักษ์เนี่ย
คนก็จะรู้จักจากในช่วงที่มีวันครบรอบ
นะคะของของดอยภูพยาก็จะปีละครั้งในช่วงเดือนธันวาคม
แต่ถ้าเรานำเรื่องของกาแฟมาเล่าเรื่องในดอยภูมิยักษ์
ก็จะมาได้เป็นสามช่วงก็คือช่วงหน้าหนาว
ซึ่งเป็นช่วงที่ผลเชอรี่ออกหรือช่วงหน้าฝน
ซึ่งกำลังมีลูกกาแฟติดหรือก่อนหน้านั้นช่วงหน้าร้อนก็จะมีดอกกาแฟ

คือเราก็ได้นำเสนอคอนเทนต์ของพื้นที่ได้ในเชิงลึกมากกว่าเดิม
เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวก็สามารถมาได้ทุกช่วงเวลา

ขณะที่ร้านกาแฟใหม่สไตล์ชิค
ก็เกิดขึ้นหลายแห่งที่จังหวัดน่านในช่วง สองถึงสาม ปีมานี้ค่ะ
เพราะคนน่านรุ่นใหม่มีการรวมกลุ่มกันต่อยอดธุรกิจ
จากรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่ทำการเพาะปลูกเพียงอย่างเดียว
มาทำธุรกิจร้านกาแฟเสริมด้วย
เพื่อสร้างตลาดรองรับผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้นกว่าทุกปี
และเป็นการตอบสนองไลฟ์สไตล์นักท่องเที่ยวรุ่นใหม่อีกด้วยค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่กาแฟน่านเติบโตพี่ว่าตั้งแต่ในประวัติศาสตร์มา
ก็ถือว่าเยอะสุดแล้วจริงเราปลูกกันมาสามสิบปี
ปีห้าเก้าตอนนั้นผลผลิตรวมเราอยู่ที่สี่ร้อยตัน
แต่ปีนี้ปีหกสิบค่อมกับปีหกสิบเอ็ดผลผลิตรวมเราอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบตัน
เม็ดเงินรวมเราอยู่ประมาณห้าร้อยล้าน
กว่า สามสิบ ปีที่คนน่านเริ่มทำไร่กาแฟ
และมีการขยายพื้นที่ปลูกกาแฟไปถึงกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ไร่
แม้จะยังไม่ใช่พืชเศรษฐกิจสำคัญอันดับหนึ่งของจังหวัด
แต่กาแฟน่านก็กำลังสร้างเรื่องราวการเดินทาง
นำนักท่องเที่ยวและรายได้มาสู่ชุมชนในช่วงหน้าฝน
ซึ่งเป็นโลซีซั่นของการท่องเที่ยว
และในอนาคตอันใกล้อาจจะมีเส้นทางให้เราได้ไปแอวดอย
เที่ยวตามรอยกาแฟมากถึงสิบดอยได้ตลอดทั้งปีค่ะ
เมธานันสินวัฒนโชธถ่ายภาพ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน